ไปดูอุบัติเหตุนี้เป็นรถชนบนทางด่วนพิเศษศรีรัฐคุณผู้ชมฮะ
แต่ปรากฏว่าในรถเก่งเนี่ยมีผู้หญิงชาวจีนคนหนึ่ง
เขาลงมาลักษณะเหมือนโดนลักพาตัวมา

เป็นคนละเรื่องเลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่เมื่อวานนี้เองสิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะ
ที่วิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมนั่นน่ะลูกศรแดง
วิ่งออกไปไปขึ้นแท็กซี่ครับ
ขึ้นแท็กซี่แล้วไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจครับ
ตรงนี้คือก่อนลงถนนพระรามเก้าอะพื้นที่สอนอมักกะสัน
พอไปตรวจสอบในรถเก่งที่ชนท้ายอยู่คุณผู้ชมตัดมา
ข้างล่างนะข้างล่างอันนี้แท็กซี่แล้ว
แท็กซี่เป็นคันที่ผู้หญิงเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ลง
ความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือจากตำรวจครับ
แต่พอไปดูในรถเก่งนี่สิมีอะไร
มีเชือกที่ใช้มัดมือมัดเท้าผู้หญิงชาวจีนอยู่บนรถเก่งด้วย ค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวผู้ชายเสื้อฟ้าเนี่ย
เป็นชาวจีนเหมือนกันเป็นคนขับรถก็คุมตัวไว้สอบสวน
เพราะว่าผู้หญิงชาวนี่ไง อุปกรณ์พันธนาการ
เป็นเชือกมาแบบนี้มีกล่องซองทิชชู่อยู่อันหนึ่ง
ผู้หญิงชาวจีนอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
เธอเป็นนายหน้าหาคนไปทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลี
จะเข้าไทยมาเมื่อสองกันยายน
ทีนี้เนี่ยเธอมีเพื่อนแล้วเพื่อนแนะนำให้เธอรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง

นัดเจอกันนัดกินข้าวกันช่วงค่ำวันพุธที่ผ่านมาสิบสามกันยายน

พอทานอาหารไปดื่มไปด้วยไงพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ไปสักพักเธอบอกเธอมึนหัวจำอะไรไม่ได้เลยนะ
มาอีกทีรุ่งเช้าครับสิบสี่กันยายน
มาตื่นที่ไหนรู้ไหม โรงแรม ที่ไหน
ย่านรามคำแหงแปดสิบเอ็ดเป็นที่พักของผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายชาวจีนคนนั้นสภาพเปลือยเปล่าเลย
คนร้ายบอกเธอว่าจะพาไปทานอาหารแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวพัทยา
แต่ระหว่างอยู่บนรถเนี่ยคนร้ายข่มขู่บีบคอเอาเชือกมัดมือมัดเท้าเธอ
ก็คูณห้าก็ไปหนึ่งล้านบาทครับ เธ อไม่มีเงิน โอ้โ ฮ
เธอก็เลยต้องให้เพื่อนเนี่ยโอนเงินมาให้ ห้าหมื่นหยวนก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท

แต่ดันในคนขับคนจีนคนนั้นผู้ชายคนจีนนะดันไปจุ๊บท้ายฟอร์จูเนอร์ซะก่อน

ผู้ชายชาวจีนคนนั้นมีอาชีพขับรถอยู่ที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์

เชื่อว่าเขาเนี่ยก่อเหตุคนเดียวต้องการจะมาเรียกค่าไถ่
สุดท้ายโดนตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ส่วนเนี้ยเก๋งที่ขับชนท้ายฟอร์จูเนอร์เข้าไปครับ